มาดูความหวังของคนไทยทั้งชาติกันหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการฉีดวัคซีนได้สำเร็จ
นั่นแปลว่าชีวิตเราก็จะกลับมาปกติ เศรษฐกิจก็จะเดินหน้านะคะ อืม
หมอพร้อมแอปพลิเคชันที่เป็นความหวังหมอพร้อมคนไทยพร้อมหรือเปล่า
มาดูกันหน่อยนะคะว่า ปริมาณจำนวนสัดส่วนการลงทะเบียนเนี่ย
เป็นอย่างไรบ้างสำหรับแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ
เมื่อคืนเราไปสำรวจตรวจสอบในเฟซบุ๊กหมอพร้อมค่ะ
คุณผู้ชมมีการอัปเดตยอดจองการฉีดวัคซีนนะคะ
ก็คือกลุ่มแรกก่อนกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
กับกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะ
หมายของรัฐบาลสองกลุ่มนี้คือสิบหกล้านคนใช่ไหม
แต่เมื่อคืนสักประมาณสองทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมเราไปดูนะคะปรากฏว่าคนที่มาลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนเนี่ย
อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนกว่ารายเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าสัดส่วนเนี่ย
ก็จะอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เท่านั้นนะคะ
ของจำนวน สิบหก ล้านคนยอดที่รัฐบาลต้องการ
แบ่งเป็นกรุงเทพมหานครนะคะมีคนมาลงทะเบียนพร้อมที่จะฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น คนแต่ว่าประชากรของกรุงเทพนะคะ
ทั้งชาวกรุงเทพเองหรือว่าทั้งชาวต่างด้าวที่มาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
งั้นเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดของกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
อยู่ที่ ห้าล้านหกแสนคน นั่นแปลว่าคนกรุงเทพ
ลงทะเบียนพร้อมที่จะฉีดวัคซีนคิดเป็นสัดส่วน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
ต่างจังหวัดลงทะเบียนหนึ่งล้านสามแสนกว่าคน อันนี้ภาพรวมทั้งประเทศ
ทีนี้มาดูแยกย่อยรายจังหวัดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
จังหวัดของประเทศไทยคนที่ลงจังหวัดที่ลงทะเบียนมากที่สุดเนี่ย
คือกรุงเทพมหานครรองลงมาคือจังหวัดลำปาง
มียอดจอง สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย เอากลมๆก็คือ สองแสนสองหมื่น ราย
อันนี้จำนวนคนที่ลงทะเบียนแต่ถ้าเกิดว่ามาดูสัดส่วน
คนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
กับสัดส่วนประชากรในจังหวัดนั้นปรากฏว่า
สัดส่วนคนที่ลงทะเบียนเยอะที่สุดอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ
ลำปางเนี่ยคนลงทะเบียน สองแสนสองหมื่น คนถูกไหมคะ
แต่ว่าประชากรบ้านเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น คน
คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดของจังหวัดลำปางเยอะไหม

กว่ากรุงเทพเยอะมากเลยนะคะ
แล้วถามว่าอะไรล่ะคือยุทธศาสตร์สำคัญ
สำหรับผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร

ไม่ใช่ว่าเดินมั่วซั่วนะคะ
สำหรับแผนการฉีดวัคซีนนะคะ
ท่านเนี่ยทำงานลักษณะคือ
มองไปข้างหน้าดักทางปัญหา

คาดการณ์ข้างหน้าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ท่านบอกว่าเราก็คือทางจังหวัดลำปางเนี่ย

ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่มีการระบาด

มียอดผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุดในภาคเหนือ

ทีนี้ท่านบอกว่าสำคัญเลย

มาประชุมร่วมกันแบบบูรณาการ

ที่จะใช้วางแผนในการฉีดวัคซีน

แล้วดูสิว่าปัญหามีอะไรบ้าง

และวางแนวทางในการแก้ปัญหานั้นนะคะ
ที่สุดแล้วก็ตกผลึกว่า

หมายของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่

มีอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่น คน

ก็คือเป้า ห้าแสนคน
ตอนนี้ยอดลงทะเบียนพร้อมที่จะฉีดวัคซีนแล้ว

ศักยภาพในการฉีดวัคซีนของจังหวัดลำปาง
อยู่ที่ หกพัน คนต่อวัน

คนจะฉีดเสร็จภายในหนึ่งเดือน
ฟังเสียงผู้ว่านรงศักดิ์ค่ะ
ถามว่าในจังหวัดลำปางเนี่ย ที่ฉีดมาแพ้ไหมมีครับ สาธารณสุขจังหวัดจะต้องออกข่าวแจกเลยว่า ที่กล่าวตรงนั้นน่ะเป็นการแพ้ทั่วๆไป
แต่แพ้ แบบมากจริงๆเนี่ย มีเพียงตัวเลขตัวเดียว นะครับอันนี้อันนี้เราต้องสร้างความเข้าใจก่อน
และเราต้องสร้างความเข้าใจกับประชาชนทุกคนว่า ไม่มียาใด ๆ ก็ตามในโลกนี้ ที่ไม่มีความเสี่ยงกินแล้วไม่แพ้
เวลาจะสื่อเนี่ยต้องสื่อในสิ่งที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายสื่อชีวิตประจำวันของเขา
ถ้าฉีดวัคซีนแล้วแพ้มากก็เหมือนซื้อหวยรางวัลที่หนึ่งก็ถูก
ถ้าฉีดวัคซีนแล้ว แพ้แบบปกติเล็กน้อยก็เหมือนซื้อหวยแล้วถูกสองตัว
แต่ถ้าเกิดไม่ฉีดโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูงและเป็นอันตรายที่สูงอาจจะเสียชีวิตได้
เหมือนซื้อหวยแล้วถูกกินทุกงวดนะ
ท่านอธิบายแบบภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายนะคะท่านบอ กว่าคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเข้าใจทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนว่าทำไมคนถึงมาลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เยอะจังหวัด อื่นๆนะคะ อืม อ่า
ท่านบอกว่าหนึ่งละปัญหาแรกเลยคือหลายคนไม่มั่นใจเรื่องของคุณภาพวัคซีนบ้างเรื่องของอาการผลข้างเคียงต่างๆบ้าง
สอง การเข้าถึงการใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อม ทีนี้ทำไงอะการเข้าถึงการใช้แอปพลิเคชันแล้วก็เรื่องของการอธิบายชุดข้อมูลเรื่องของวัคซีนต่างๆ
ท่านบอกว่าก็นี่ไงจัดอสมลงพื้นที่เลยเคาะประตูเลยพูดคุยกับชาวบ้านเลยนะคะพูดกันภาษาง่ายๆภาษาบ้านๆเนี่ยแหละท่านบอกว่าการฉีดวัคซีนก็เหมือนการซื้อลอตเตอรี่โอกาสที่จะแพ้มันก็มีทั้งนั้นแหละนะคะการฉีดวัคซีนเหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งอะมันมีเพียงหนึ่งในสิบล้านนี่ก็เหมือนกันการแพ้วัคซีนก็มีสัดส่วนน้อยมากๆนะคะแล้วข้อมูลทางหลักวิชาการก็ออกมาแล้วฉีด
ซีน หนึ่ง ล้านคน แพ้วัคซีน สี่ คน สัดส่วนน้อยมากๆนะคะแต่โอกาสถ้าเกิดว่าท่านเป็นแล้วมีโอกาสตายเนี่ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เยอะกว่านะคะทีนี้ ครับ
เรามาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเหตุผลอะไรที่ทำให้คนเนี่ยไม่มั่นใจในวัคซีนแล้วก็
เตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่า
สาเหตุหลักเนี่ยหนึ่งเพราะประชาชนกังวลในอาการที่ไม่พึงประสงค์
สองการเข้าถึงระบบหมอพร้อมทางแอปพลิเคชันไลน์
แล้วก็แอปพลิเคชันของหมอพร้อมเองตอนนี้ยังช้าอยู่นะคะ
ผู้สูงอายุบางคนอาจจะไม่ รู้จัก แอปพลิเคชัน หมอพร้อมด้วย ซ้ำไป เหตุผลเพิ่ม เรื่องลง ทะเบียน
ว่าหน้าตาเป็น อย่างไร ฉะนั้นตรงนี้ เนี่ย Flavia Fabrizio Chingat
คุณสาธิตบอกว่าขอความร่วมมือให้ลูกหลาน
ช่วยกันลงทะเบียนให้กับผู้ สูงอายุให้ หน่อย นะคะหากไม่มีข้อมูล
ส่วนคุณ อนุทินชาญ วีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า กรอกข้อมูลส่วนตัวและกดบันทึก หน้าจ
คณะอนุกรรมการบริหารจัดการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า
ล่าสุดมีมติให้ปรับค่ะ
ปรับแผนการกระจายการฉีดวัคซีน
โดยใช้กลยุทธ์คือปูพรมในพื้นที่ระบาดหนักก่อนเลย

พื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ย
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลถึงสี่จังหวัดถูก
อีกสองจังหวัดคือชนบุรีแล้วก็เชียงใหม่
ตรงนี้คุณอนุทินบอกว่าก็ต้องมีการปูพรมเข้าไปเลย
ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มที่ระบาดหนักก่อน
โดยมีการเตรียมพื้นที่อย่างสถานีรถไฟกลางบางซื่อ
เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโดยจะเร่งฉีดวัคซีน
ให้กับคนกรุงเทพและปริมณฑลให้ได้ ห้า ล้านคนภายใน สอง เดือนนี้
ส่วนจังหวัดอื่นทั่วประเทศนะคะ
มีการตั้งเป้าฉีดให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งหมดทั่วประเทศ
หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนภายในเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราแก้ปัญหาได้คือต้องยอมรับความจริง
อย่างแพทย์ทั้งจากสิริราชรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งเราควรจะยอมรับความจริงตั้งแล้วว่ามันคือวิกฤต

แล้วคุณแก้ปัญหาทำไมคือวิกฤตคนติดเยอะแล้วอาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ป่วยทั้งหมดในตอนนี้
ซึ่งถือว่าเยอะแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นฉีดวัคซีนซะ
ในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เราจะได้รอดแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปนะครับ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาจากสิริราชพยาบาล
นายแพทย์ปิยมิตรศรีธนาจากรามาธิบดี
และนายแพทย์สุทธิพงศ์วัชระสินทุจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ร่วมกันแถลงเลยยืนสามท่านแบบนี้เลย
ขอให้ประชาชนเข้าใจและตัดสินใจร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติ

เพราะว่าอะไรมีผู้ป่วยต้องใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจถึงสี่ร้อยคนทั่วประเทศ
แล้วมีอาการหนักรุนแรงเนี่ย
คือคุณหมอบอกว่า สี่ร้อย คนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจท่อช่วยหายใจเนี่ย
คนหนึ่งในสี่ก็คือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสเสียชีวิตนะคะ ถูกต้อง
นั่นแปลว่าอะไรหลังจากนี้จะมีคนเสียชีวิตอีก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คน
ถ้าเราฉีดกันซะเยอะอย่างนี้นะฮะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเพิ่มขึ้นแหละนะครับ
แต่ต้องยอมรับนะฮะมันก็อาจจะมีผลกระทบอะไรได้บ้างนะครับ
ทีนี้ตัวแทนของแพทย์จากสามสถาบันร่วมกัน
ร่วมกันให้ข้อมูลในหัวข้อ ผ่าวัคซีนโควิดสิบเก้า
ทั้งหมดยืนยันว่าไทยจำเป็นต้องฉีดวัคซีนครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยทั้งประเทศ
มันจะมีผลข้างเคียงบ้างแต่มันก็ส่วนน้อยอย่างที่เดี๋ยวบอกไป
โดยอาการจะหายไปหลังจากฉีดสองวัน
ขณะที่ประเด็นก็มีคำถามว่าอ้าว
ถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วมันมีประเด็นเรื่องของโควิดที่มันกลายพันธุ์
ถ้ามันไปเจอสายพันธุ์อินเดียแอฟริกาล่ะมันจะมีผลอะไรไหมล่ะ

ถ้าเราเลือกยี่ห้อนี้แล้วมันมีผลกับวัคซีนที่มันกลายพันธุ์
โควิดที่มันเป็นเชื้อไกลพันธุ์หรือเปล่า
นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
รับเลยว่าถ้ามันเป็นสายพันธุแอฟริกาเนี่ยโอเคมันจะมีผลเล็กน้อย
แต่ประสิทธิภาพมันยังเพียงพอในการป้องกันได้อยู่
แล้วยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าประสิทธิภาพวัคซีนมันด้อยลง
แล้วตอนนี้ยอมรับเลยว่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้สามารถแก้ปัญหาได้คือวัคซีนเท่านั้น
วิกฤตครั้งนี้แก้ได้เพราะวัคซีนเท่านั้น
โดยทั่วโลกต้องฉีดวัคซีนให้ได้หนึ่งหมื่นล้านโดส
ส่วนไทยต้องฉีดให้ได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านโดสนะครับ
ในระยะเวลาที่ต้องเร็วที่สุดสั้นที่สุด
จึงจะสามารถยุติวิกฤตโควิดในครั้งนี้ได้
ขณะที่แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคภัยบูลกิจ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศูนย์เด็กของโรงพยาบาลสิริราชปิยมหา
ราชการุณบอกว่าจากการวิเคราะห์นะคุณผู้ชม
สายพันธุ์อินเดียวัคซีนมันจัดการได้ไม่ต้องกังวล
แล้วก็จะทำให้โควิดเป็นแค่ไข้เป็นไข้ไข้หวัด
ก็ต้องฉีดวัคซีนเข้าไปนะแต่มันมีข้อห้าม
ข้อห้ามฉีดวัคซีนสามกรณีคือหนึ่งคุณเจ็บป่วยอยู่คุณอย่าไปฉีด
คุณมีโรคประจำตัวอยู่อาการหนักเช่นคุณหัวใจวายมีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ
ผิดจังหวะหรือตั้งคันสามเดือนแรกอันนี้ห้ามไปฉีด
นะฮะผมขออนุญาตเสริมข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
เมื่อวานนี้มันมีผลวิจัยออกมาจากสหรัฐอเมริกา
เขาให้อาสาสมัครซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี สองพันสองร้อยหกสิบ คน
ทดลองการฉีดวัคซีนมีไฟเซอร์กับวัคซีนหลอก
แล้วก็ให้ทดลองเอาเชื้อโควิดเข้าไปว่าจะมีอาการมากน้อยเพียงใด
สรุปว่าคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไม่มีอาการ
แต่เด็กที่ไปฉีดวัคซีนหลอกติดโควิดสิบเก้าแล้วมีอาการ

เขาจะขยายวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีลงไปเลย
สหรัฐเพื่อให้คนกลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้
มีภูมิคุ้มกันในการต้านโควิด๑๙
นั่นหมายความว่าสหรัฐเขามั่นใจในไฟเซอร์
อันนี้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณานะครับ
เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะคะ
แต่ว่าเรายอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าบ้านเราเนี่ยตอนนี้วิกฤตหนักแล้วนะคะ
อย่างที่อาจารย์หมอทั้งสามท่านสามสถาบันหลักของประเทศ
ออกมาพูดพร้อมกันเลยนะคะฉีดวัคซีนเถอะค่ะ
ผมมีเรื่องจะบอกฮะ วัคซีนที่ดีที่สุดคืออะไร
วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ท่านฉีด เร็ว ที่สุด ฉีดเร็ว ที่สุด

คือสื่อทำแล้วนะคุณหมอออกมาพูดแล้วเชื่อ
หน่วยงานราชการรัฐบาลแล้วล่ะตอนนี้
ที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ทุกคนเนี่ยผมดูนะคือส่วนใหญ่ในในเม้นต์เนี่ยนะ
อยากฉีดรอฉีดมากกว่าคนที่ยังไม่แน่ใจ
คนที่ยังไม่แน่ใจก็ต้องให้เกียรติในความรู้สึกที่เขากลัวบ้าง
ให้เขาได้กลัวเพราะเขาก็ได้รับข้อมูลในแบบที่เขารับมา

วัคซีนที่ดีที่สุดคืออะไรนะ
วัคซีนที่ฉีดเร็วที่สุด
แล้ว ก็คงมีคำถามเหมือนกันที่ที่ผมก็ยังถามเหมือนทุกวันว่า นะครับ
วัคซีนอยู่ไหน ทุกคนอยากฉีดครับแต่วัคซีนอยู่ไหน